โควิดไม่ต้องกลัวเพียงปรับตัวหาอาชีพเสริมกับสองคนสู้ชีวิต
คนเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง อาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบ
ชอบกับถนัดไม่เหมือนกันก็สามารถทำได้หลายอย่างจริงๆ ครับผม

พร้อมเคล็ดลับการเป็นเศรษฐีเงินล้าน
จากทายาทรุ่นที่สองของเชงเซียมอี
น้ำแข็งใสเจ้าแรกของประเทศไทย
ขายได้มากที่สุดค่ะเฮียวันละเท่าไหร่

สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หลวงพ่อสำคัญของผม

ครับโปรโมชั่นหนึ่งฮะฟรีทุกๆคนสำหรับแฟนๆที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับรายการวาไรตี้เรื่องปากท้องของคนอยากรวย สวัสดีค่ะ
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ เศรษฐีป้ายแด
โอ้โหไม่ต้องตกใจครับว่าทำไมเราสามคนนะฮะถึงมายืนอยู่ตรงนี้
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคุณผู้ชมเจอกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆห้าโมงเย็นแบบนี้นะคะ
วันอาทิตย์ห้าโมงเย็นวันนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นครับน้องตอง
คือตอนนี้ค่ะในสถานการณ์แบบนี้ทำอาชีพเดียวมันไม่พอแล้วค่ะพี่ป้องคุณผู้ชมค่ะ

อันนี้เป็นมังสวิรัติก็ทานได้
ใช่คือใครใครไม่กินเนื้อสัตว์ ถูกต้อง

กะออกไปออกไปออกไปไล่ช่างภาพออกไปไปได้แล้ว
อยากจะบอกบางอย่างความในใจหมูปิ้งเนี่ยยังมีควัน
ส่วนใจฉันมีเธอนะจ๊
มันมุกอินเตอร์เน็ตอะ

มีเบียร์ นี่
นี่ นี่ โอ้โห ตายแล้ว น้อง
ว่าฉันจะทำตัวยังไงดีก่อนที่คุณจะแอ้วสาวน้องเขาเนี่ยนะคะ
คุณรู้ไหมคะว่าน้องเขาคือใครน้องเขาคือแม่ค้าแซ่บยอดนักสู้นะคะ
สวัสดีครับน้อง
ครับ นักสู้ยังไงครับ ยังไงคะ เออเดี๋ยวเป็นนักมวยไทยค่ะ นักมวย เออ
ผมแต่งงานแล้วผมแต่งงานแล้วพี่อาร์ม แต่งตอนไหนเรา
น้องวีวี่ที่ผมแซวไปเมื่อสักครู่พี่ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ น้องวีวี่เขามีฉายาด้วยทางมวยฉายาน้องคืออะไรคะ
ฉายาวีวี่สิทธานสิงค่ะอีกฉายาหนึ่งก็คือสวยสังหาร
นี่ โอ้โห อยู่สังกัดสิทธันสิงห์ค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้

โหสองสองโอ้สุดยอด
เห็นน้องตัวเล็กอะไรแบบนี้ทำไมถึงสนใจเป็นแบบนักกีฬามวย
มันเป็นกีฬาที่ผู้หญิงที่ใครๆก็คิดว่าผู้หญิงอะไม่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงสามารถทำอันนี้ได้เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เราสามารถเอามาป้องกันตัวได้

แล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้
ใช่แล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ด้วย

อยากรู้เลยที่ผ่านมากี่ไฟล์

โอ้จริงจัง เดี๋ยวนะตั้งแต่กี่ขวบคะ

สิบสี่ตอนนี้อายุ สิบเจ็ดค่ะ
กี้บอกว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินได้ งั้นอยากรู้เหมือนกันว่าขึ้นชกเวลาครั้งที่ได้เงินเยอะที่สุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ ใช่
สามหมื่นสี่ค่ะ อืม ก็เป็นอาชีพที่เนอะ ก็เป็นอาชีพ
เลี้ยงตัวเองได้นะครับผม ถูกต้อง นี่แหละครับนักมวยสาวที่กำลังรุ่งโรจน์
บนสังเวียนผ้าใบแต่ปัจจุบันกลับไม่มีไฟให้เธอได้โชว์ฝีมือ
เพราะผลพวงของไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ แต่ด้วยความที่น้องวีวีไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ทำให้เธอชวนคนในค่ายหันมาหาอาชีพเสริมด้วยการขายหมูปิ้งนมสด
เรียกว่าสร้างรายได้ให้กับตนเองและคนในค่ายอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ
สูตรลับมัดใจลูกค้าของเธอคืออะไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเอางี้เราถามเรื่องการทำงานอาชีพเสริมของน้องดีกว่า
ทุกวันนี้อาชีพเดียวไม่พอแล้วพี่ป้อง เป็นเป็นหมูปิ้งสูตรเฉพาะของค่ายของหนูเลย

นมสดค่ะ น้ำตาลปี๊บ

เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยว

น้องวีวี่น้องขายอยู่ที่ไหนคะ
ขายอยู่ที่ศรีลมซอยยี่สิบหน้าเซเว่นค่ะ
ช่วงเวลาตั้งแต่ตีห้าจนถึงเก้าโมงสิบโมงก็หมดแล้วค่ะ
ทำไมถึงเลือกตรงนั้นครับ ในในซอยนั้นคือเป็นตลาดทั้งซอยเลยค่ะ
แล้วก็มีคนเดินอยู่ตลอดเลยค่ะ
แล้วตรงข้ามซอยนั้นก็จะเป็นวัดแขกค่ะ

วันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหน

ขายสิบโลหมดสิบโลเลยค่ะ ขายสิบโลหมดสิบโลขายดีนะ

ลงทุนต่อวันอย่างเงี้ยครับใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะถ้าสิบโลนะคะ

วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สามพัน นะคะได้กำไร หนึ่งพัน กว่าๆ

เราเนี่ยไม่ควรมีอาชีพเดียวใช่ไหม
อาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบหรือว่าสิ่งที่เราถนัด
บางคนชอบชอบกับถนัดไม่เหมือนกัน
ก็สามารถทำได้หลายอย่างจริงค่ะ
น้องเขาแล้วเนี่ยนะมันทำให้ผมนึกถึง
ซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งในวงการ ใครอะ
แต่อาสยาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ใช่น้องเขาเป็นนักมวยเหมือนกันใช่ไหม

สวัสดีทีมพิธีกรทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องวีวีด้วยนะ คะ เออ
ขอบคุณน้องวีวีมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามผลงานของพี่แต่
แล้วก็ชื่นชมในผลงานของพี่กระแตนะคะ การทำงานในทุกสาขาอาชีพ
ไม่มีสาขาไหนที่ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราจะจนหรือไส้แห้ง
ก็คืออยากให้น้องมองว่าชีวิตคนเราค่ะ
ถ้าเราทำเต็มที่กับมันในสิ่งที่เรารักสิ่งแรกก่อนเลย
สิ่งที่เราทำอยู่รักมันแค่ไหน เราต้องรักในสิ่งที่เราทำมากๆ
แล้วก็ทุ่มเทกับมันมากๆอยากให้น้องเนี่ยได้ฝึกฝนและพยายาม
ทุกอย่างมันใช้เวลาก็อยากเป็นกำลังใจให้น้อง
อย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้นะคะ เหนื่อยได้พักได้แต่อย่าถอย

เป็นไง รู้สึก ยังไงรู้สึกยังไง ซาบซึ้ง แทน
ดีใจมากเลยค่ะคือ มีอะไรอยากจะบอกพี่กระแตตอนนี้ไหม?
หนูชอบพี่มากค่ะพี่เป็นไอดอลของหนูตั้งแต่เด็กเลย
พี่เป็นคนที่แบบเก่งมากชกมวยไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยแล้วก็เต้นเก่งมากหนูหนูชอบแบบ
มากมากเลย นี่นี่อาการออกอาการออก

จากน้องเขาจะเป็นนักมวยเป็นแม่ค้าแซ่บแล้วเนี่ยนะคะ
เขาเตรียมจะเป็นว่าที่นักร้องด้วยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้นี่กระแตสองเดี๋ยวนะ
ค่ายอะไรนะค่ายอะไรนะ ข้าวสารมิวสิกค่ะ
เป็นแฟนทุกที่ใช้คำว่าเราเป็นดังเงาก็คง
ดีอยากให้เธอใช้คำเรียกกันว่าที่รัก โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ
มวยก็ต่อยหมูก็หมักแถมยังเป็นนักร้องอีกด้วยนะ
อนาคตของน้องวีวีเป็นเศรษฐีคนต่อไปแน่นอนเลย

เศรษฐีป้ายแดงของเรานะฮะ

ตึงอยู่เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งสองท่านครับครับ ใช่
มีอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตครับ
ที่มีพรสวรรค์เรื่องการร้องเพลง
แล้ววันนี้เขามาเซอร์ไพรส์เราถึงที่

เฮ้ยเขาจะมาถึงที่นี่ที่ไทยรัฐทีวีของเรา

พี่ตูนบอดี้สลาม

ต้องงง พี่ตูน

รอและมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ เฮ้ย
ดูแลมคม จิ้มแทง
ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น
สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
แต่หัวใจ ของคน
พี่ตูนพี่ตูนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ตูนลงมาเอาพี่ตูนลงมาเดี๋ยวก่อน เอาพี่ตูนเดี๋ยว

ใช่ครับใช่ เห็นบอกชนะมาหลายเวทีด้วย
รายการที่ไหนบ้างครับลองดูอย่างเช่นเลยกิ๊กดูครับกิ๊กดูแล้วก็ Thailand Got Talent ครับโอ้เยอะครับ
หลายรายการครับ ก็คือเราเป็นเงาเสียงของพี่ตูน

ชื่นชอบในการร้องเพลงของเขา

แต่เห็นบอกว่าพี่เวียเนี่ยนะก็มีอาชีพเป็นนักร้องนักแสดงด้วย
ก็คือลักษณะแบบว่าเราก็ไปเล่นตามผับตามบาร์หรือว่างานแสดงทั่วไปถูกไหม

เหรออืมก็เกือบครับ
เกือบหมดเลยแหละฮะหมดดีกว่าพูดถึงว่าหมดดีกว่า

พอดีพ่อเขาจับทำอาชีพเป็นขนมแผง

ครับพ่อก็เลยเอาอย่างนี้ลูกเดี๋ยวพ่อทำแล้วเดี๋ยวผมเป็นคนเป็นหน้าที่ไปส่ง

สร้างรายได้เท่าไหร่ไหนบอก

ถ้ารายได้ต่อเดือนก็ประมาณเกือบห้าหมื่นหกหมื่นได้
เฮ้ย

เอาตรงนะคนเห็นขนมแผงก็อาจจะคิดได้ว่าแบบ

เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กับคุณพ่อเรียกว่าว่าที่พ่อตา

ขนมแผงเนี่ยความจริงแล้วมันคู่อยู่กับร้านขายของชำมา

เคยเห็นไหมครับเวลาที่เขามีหนังหรือมีละคร
เคยเห็น เคยเห็นไหมฮะ ทันอยู่ ใช่

จริงแล้วผมมีสินค้าอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบตัว

แล้วบางอย่างเคยคุ้นหน้าคุ้นตานะอย่างหมักฝรั่งบุรี
อย่างนี้ ขนมโบราณ ขนม

เอางี้ลงทุนเยอะไหมครับ ลงทุน
ผมยกตัวอย่างแผงหนึ่งต้นทุนยี่สิบบาท

ยี่สิบ ได้เท่าหนึ่ง เท่าหนึ่ง เท่าหนึ่งก็คือโอ้โหเป็น

ร้อยหกสิบ อ๋อแล้วอย่างพริกไทยอย่างเงี้ย เออนี่นี่ นี่มีโชว์ด้วย

หลังเลิกงานเสาร์อาทิตย์ขายพริกไทยตัวเดียว

ได้ครับได้คุณพ่ออย่างพริกไทยเราซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้ครับผมครึ่งกิโลร้อยยี่สิบห้าบาท
แล้วครึ่งกิโลนี้ได้ทั้งหมดกี่แผง

ที่เห็นอยู่นี่จะบอกว่าเขาคือเศรษฐี

นี่แหละครับเคล็ดลับทำเงินง่าย

แต่สามารถสร้างกำไรได้มากกว่าครึ่ง

เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่ใคร

ลงทุนกับพริกไทยครึ่งกิโลกรัม

แบ่งใส่ถุงเป็นแผงขายได้เจ็ดแผง

คิดง่ายว่าเราก็จะได้เงินสามร้อยห้าสิบบาท

คุณพ่อกับพี่เบียร์ขายที่ไหนยังไงบ้างคะ

อยู่จังหวัดลบบุรีครับครับลบบุรีนะ
เก้าสาม เก้าห้าหนึ่งสาม

ครับผมเอาเป็นว่าคุณผู้ชม

เราแค่ปรับตัวแล้วก็หาอาชีพที่เหมือนเป็นอาชีพเสริม

เป็นอีกสองบุคคลที่สู้ชีวิตไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวและตัวเอง

คุณทั้งสองท่านนะครับ แต่ว่าเราจบไปอย่างนี้ไม่ได้ครับ

ตุ๋นร้อยเอ็ดมาต้องจบด้วยโชว์อลังการของเขา
จะให้โชว์อีกสักหนึ่งเพลง
พร้อมแล้วไปพบกับเพลงความเชื่อ
จากคุณเบียร์เงาเสียงพี่ตูนบอดี้สแลมครับ

มันล้าเหมือนเธอขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน

จะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น
ฉันยังทำใจตลอดชีวิต
ฉันเชื่อในสิ่งที่คิด
หรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด
และฉันเองที่ร้องเธอ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
หกล้มคุกคานเท่าไร มันจะไปจบที่ตรงไหน
แต่ใจยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
แม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกล
แม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ขอบคุณคนไทยทุกคนครับผม ขอบคุณ ขอบคุณ
การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่
อุตส่าห์พิมพ์ในไลน์เผื่อไม่ให้ใครรู้ทุกวันนี้เล่นพูดแบบนี้รู้กันทั้งประเทศแล้ว
นี่ทำมาเป็นเปย์สาวเมื่อกี้บอกว่าไม่มีตังค์อยู่เลย

ว่าไปมันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าเราต้องมีเขาเรียกว่าห่วงจุ้ยด้วย
แล้วเงินเนี่ยจะไหลมาเทมามากขึ้น
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปปรับฮวงจุ้ยกับสินแสชัย
เพื่อคุณผู้ชมที่ดูแล้วสามารถนำไปปรับใช้ได้
รับรองรู้เรื่องเฮ่งปังรวยแน่นอน

ผมมาอยู่ที่ตลาดบองบาเช่

เพื่อให้ผู้เช่าหรือผู้ค้า
มีความร่ำรวยเกิดขึ้นให้ดังปังปังปังไปเลยครับ โอ้ ร้านนี้ยำแซ่บนัวครัวโกยตังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหร้านนี้น่า ครับสวัสดีครับ เชิญด้านในเลย ครับ
ใจในร้านเนี่ยทีนี้ผมดูจากเข็มทิศหล่อแก่หลังเป็นทิศใต้ในองศาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าองศาด้านหน้าเป็นทิศเหนือ ด้านนี้เป็นทิศตะวันตกร้านนี้ยืนยันครับขายดีครับ เพราะหลังพิงทิศตะวันตกเป็นทิศที่เป็นดาวเขาในรอบยี่สิบปีนี้ในยุคแปดนะครับ
ในตำแหน่งทิศใต้นะครับเป็นเลขตำแหน่งทิศใต้เมื่อตำแหน่งทิศใต้ประตูเราก็หันไปทางทิศใต้มีเลขด้วยทิศใต้เป็นทิศของไฟนะครับถ้าเอาน้ำไปสยบไฟเมื่อไหร่ล่ะพวกนี้จะ drop หลุมการเงินก็จะเสียไปกับทางด้านนี้ ทิศใต้ไม่สมควรวางน้ำรอบยี่สิบปีนี้ไม่สมควรวางน้ำนะครับ วิธีแก้แก้ไงล่ะหนึ่งมันต้องหาสิ่งที่เป็นเซรามิกวัตถุของใช้ที่มา
ดินดินก็คือแทนสัญลักษณ์ของภูเขาซึ่งมาวางชามเอ่ยอะไรเอ่ยมาวางนี้ตรงนี้ต้องมีแนวกั้นสักนิดนึงแต่ให้มันกระจกใสๆหน่อย ส่วนตรงนี้นะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นที่ทอดที่อะไรได้ไหมได้แต่ว่าไปเผาไก่เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะถ้าไปวางไว้บนตู้เย็นหรือในกำแพง

แต่ถ้าย้ายทางนี้ทั้งแผงอะ

ให้มาวางไว้หิ้งที่เราย้ายมาใหม่ตรงนี้นะครับ

รีบจดรีบจำกันให้ดีนะครับ

ซึ่งถือเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของร้าน
ควรจะจัดให้อยู่ทางทิศตะวันออก

เนื่องจากเป็นทิศของหัวมังกรนั่นเองล่ะครับ

ที่มีทางเข้าอยู่ทางทิศใต้

นำมาวางเรียงดักเอาไว้
เนื่องจากทิศใต้เป็นทิศของไฟ จึงไม่ควรมีแหล่งน้ำมาสยบเพราะจะทำให้การเงินของเรารั่วไหลออกไปได้นี่แหละครับ
ลับง่ายเพียงเท่านี้ก็ช่วยให้การค้าการขายของคุณรุ่งเรืองมากขึ้นแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ

รับรองนะครับรู้เรื่องครับ

เป็นไงบ้างครับแค่เรานะฮะย้ายเงินเก็บให้มันถูกที่ถูกทิศนะฮะ
ที่สำคัญนะครับห้ามมีน้ำทางทิศใต้

ง่ายครับแล้วทำให้เราเนี่ยนะฮะเก็บเงินเรียกว่าจัดฮวงจุ้ยการเงิน

ใช่อย่าให้โดนจับได้อย่าให้โดนจับได้

โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าคนที่กำลังทำร้านอะไรสักอย่างนะครับ
ลองดูลองไปปรับใช้กันดูบอกเลยว่าทำก่อนรวยก่อนนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าใบตองจะพาทุกคนไปกินน้ำแข็งใส

ของลับที่จะทำให้คุณได้จับเงินล้านจนเป็นเศรษฐีถึงทุกวันนี้

หากพูดถึงร้านขายน้ำแข็งใสหวานเย็น
หรือขนมหวานเจ้าเก่าของเมืองไทยแล้วล่ะก็
ใครก็ต้องนึกถึงร้านนี้

เช่งเซียมอีลือลั่นสถานโลกัน
โอ้โหชื่อเดี๋ยวจะยาวไปไหนล่ะครับ
ร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นต้นตำรับเต้าถึงเลยก็ว่าได้ครับ
เป็นธุรกิจครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่น
ดำเนินงานมากว่าหกสิบปีเลยทีเดียว
ถือเป็นร้านขนมที่เรื่องลือขึ้นชื่อในเรื่องของความหลากหลาย
วันนี้ครับเราจะมาล้วงสูตรลับความอร่อย

ให้กลายเป็นร้านขนมหวานเงินล้านได้ล่ะครับ
คุณลูกค้าผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านครับ

เดี๋ยว ดูนิ่งมากเลย

ใช่คุณชนะเร็วใช่คุณชนะเร็ว

ผมพาเจ้าของร้านมาตักให้คุณถึงที่ครับตอนนี้

คุณตีครับเจ้าของร้านเซ็งซิมอีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สั่งเลยหนูเอาเมนูนี้เด็กๆชอบแน่ จำบะ ไม่ได้ อะไร งั้นเอาสองเลยได้ไหม เฮียบอกว่าต้อง

หนูเต้นไม่ค่อยเป็น จ้ำมาจัดไปจัดมาจ้ำมา ผู้ชายหื่นกัดแบบนี้ควรทานอะไรดีครับ ต้องกิน

ช่วยส่วนผมขออนุญาตนะฮะเอา

ร้านเลย ซิมอีเลย ทำไมเวลาเฮียตักนี่เหมือนมันต้องมีลีลาแล้วก็เหมือนทำไมช้อนต้องมีรูๆด้วยครับผม คือ ได้เลยครับ ดีครับดีครับ
ครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไป เดี๋ยวมันจะทำให้เสียรสชาติมันขาดจิตวิญญาณ รสชาติของมัน อ๋อ นี่
ครับ เอาล่ะ เชิญเลยค่ะ นี่ให้ดูก่อนอันนี้คือเมนูของร้านนะคะ หน้าตาก็คือเหมือนที่ที่เฮียบอกคือเป็นแป้งยิ้ม สวย
แป้งยิ้ม แล้วที่มาของคำว่าลือลั่นสถานโลกันอันนี้คืออะไรคะ ของอร่อยมันต้องชื่อ ต้องติดหู ด้วย ชื่อ ดีด้วย
ลือลั่นสถานโลกันครับ

เด็กแล้วทางนู้นล่ะคะทางแปดเซียนล่ะคะกำลังเคาะน้ำแข็งรอเลยครับโอ้แปดเซียนนี้น่ากินน่าทานมาก
แต่ละอย่างเป็น จะเหมาะจะเหมาะกับใครประมาณไหน ผู้สูงอายุอย่าง พี่อาร์มครับ
อร่อยอืมมันสดชื่น มันหอมน้ำลำไย แล้วทางนี้อะคะ
ทางนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ ไม่วางช้อน อ๋อนี่คือ เจอร์ใช่ไหม
ผมกินบ่อยครับว่าผมมาเป็นลูกค้าเฮียเขาอยู่แล้ว
เพราะกินสาขาที่สมัยสมัยเรียนที่จุฬาแล้วก็เพิ่งรู้ว่าสาขานั้นอะ
เป็นสาขาแรก ตอนนี้ค่ะมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ก็ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบสาขาประมาณนี้ครับ ขายเนี่ยเริ่มต้นที่กี่บาทคะ
สี่สิบบาทเท่านั้นเอง ได้เลยครับ สี่สิบบาทได้เลยอย่างนี้
เลย ขายได้มากที่สุดค่ะเฮียวันละเท่าไหร่ ก็ยุคโควิดตรงนี้นะฮะ
มันก็ประมาณสักวันหนึ่งห้าหกหมื่นถ้าปกตินะวิธรรมดาก็ประมาณแตะแสนครับ
แตะแสนครับแตะแสนครับ อืมต่อวันแน่นอนล่ะผมได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าก็ได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะ
ครับแต่เรามีแนวคิดยังไงที่เราจะฝ่าฝนวิกฤตนี้ไปได้ครับ
ก็ต้องดูแลคุณภาพของวัตถุดิบ ใส่ใจให้เหมือนเดิม ให้เหมือนเดิมค่ะ อืม
ถ้าของพวกนี้เราอร่อยจริง ดูแลดีจริงพนักงานเราดูแลดีจริง อืม

เรื่องของวัตถุดิบเห็นบอกว่าให้ความสำคัญมากมาก
อย่างพวกแปดเซียนนี่ก็นำเข้ามาจากร้านเมืองจีนมา
ไทยไทยเราก็มีอย่างเช่นมะพร้าวกะทิจากทัพตะแก่

มันเป็นอยู่ในจิตวิญญาณ
ปกติเนี่ยลูกค้าที่สั่งเราจะเห็นแค่หน้าร้าน

วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมบุกไปดูว่า
หลังร้านของเขาเนี่ยเป็นยังไงไปค่ะ

อยู่หลังร้านตามมากับผมเลยครับ

เขาใส่ใจเรื่องวัตถุดิบจริง

ก็ต้องมาจากที่แม่กรองเท่านั้น

ที่รองมาจากงวงมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์

เฮียเขาใช้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อสาขาเลยนะครับ

นี่คือเครื่องขั้นกะทิความอร่อยของเรา
เราเอาจากคัดมะพร้าวจากทัพสแก่
อย่างแก่หอมมัน
แล้วก็เอามาปั่น
ปั่นเสร็จแล้วก็มาใส่ถุง
คั้นสดสดทุกชั่วโมง

มะพร้าวเนี่ยก็ต้องมาจากทัพสแก่
จังหวัดประจวบคีรีขันเท่านั้น
ก็เพราะว่ามีขนาดของผลที่ใหญ่
ให้เนื้อเยอะกว่ามะพร้าวทั่วไป

ก็ใช้มะพร้าวไปกว่าสี่สิบกิโลกรัมต่อสาขาเลยทีเดียวนะครับ

มีอะไรอยากโชว์ให้เราเห็นอีกไหมล่ะครับเฮีย
ครับอันนี้คือเครื่องแกะถั่วผักผ้า
หนึ่งในเชงซิมอีที่ขาดไม่ได้

เราทันสมัยแล้วเจงซิมอีเรา
ขาดไม่ได้คือเครื่องตัวนี้ครับ
เรียกว่าขายดีจนแกะไม่ทัน
ถึงขั้นต้องใช้เครื่องกันเลยทีเดียวล่ะครับเฮีย
และคุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่า

รวมถึงแปะก๊วยพุษาจีนลูกเดื่อยถั่วแดง

วันละยี่สิบกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ
และอันนี้ก็คือน้ำเชื่อมนะครับ

เราเคี่ยวนะใบเตยเป็นกำเป็นมัดเลยนะครับ
ต้องมีอย่างน้อยสองชั่วโมงครับ
อันนี้ลำไยนะฮะก็เหมือนกันนะฮะ

และนี่ก็คือส่วนผสมสำคัญ
ที่ทำให้เช่งซิมอีจับเงินล้านได้นั่นเองล่ะครับ
กับน้ำเชื่อมและน้ำลำไยสถานโลกัน

เฮียเขาเปิดเผยให้กับรายการของเราเรียบร้อย
เพียงใส่ใบเตยเป็นกำลงไปในน้ำที่ต้มเดือด
เคี่ยวให้แห้งให้น้ำเหลือสามในสี่ส่วน
จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป
นอกจากจะได้ความหวานที่กลมกล่อมแล้ว
ยังจะได้ความหอมอีกด้วยล่ะครับ
นี่แหละครับสุดยอดเคล็ดลับความอร่อย
ที่ทำให้เชงเซียมอีมัดใจลูกค้ามากว่าหกสิบปี
โอ้โห

ต้องบอกเลยว่าเคล็ดไม่ลับของเขาเนี่ย
ก็คือควบคุมเรื่องของวัตถุดิบ
ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานตลอด
แต่จริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่า

เคล็ดไม่ลับในการจับเงินล้าน

อยากรู้ มา เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หน้าคุ้นๆไหม
คุ้นๆนะพี่ป้อง พี่ตูน พี่ตูนยังอยู่ ร้อนและมาเนิ่นนาน

เชื่อแล้วพี่ตูนช่วงนี้โชว์ไม่มีจริง ไม่มีค่าตัวนะ

อันนี้ของพ่อผม ของคุณพ่อ
สมัยนั้นพูดแล้วน้ำตาจะไหล

ก่อนที่จะมาขายเต้าถึงครับขนมเบื้องมาก่อน

คือคุณพ่อเคยหิ้ว

คุณพ่อถือว่าจากหาบอันนี้เลี้ยงลูกได้

สุดยอดเป็นหาบแห่งประวัติศาสตร์
เรามาขายเต้าถึงดีไหมหรือตีถึง

คือเหมาะกับคนไทยที่ว่าร้อนก็ทานได้

เวลาหน้าหนาวทุกฤดูกาลก็ทานร้อน
ทุกฤดูกาลไม่ดีกว่าเหรอ นี่ครับผม นี่แหละผู้ใหญ่ใจดีผม บอกจุดเปลี่ยนจากหนมเบื้อง กลายเป็นเต้าถึง ครับพอเปลี่ยน
แล้วขายดีเลยไหมฮะ ขายโอ้โหสุด
สุดยอด ในวันนั้นนะขายแค่สลึงหนึ่งห้าสิบตังค์
ล้านของเชงเซินอี้วันนี้ อะมีอีกชิ้นที่สองมา ยังมีอีกดิ เฮ้ยเอามาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตูนร้อยเอ็ดนี่คืออะไร อะไรคะ คือลานนาฬิกาครับ ลาน

เป็นใบมีดเหรอครับเป็นใบมีดจากหิน
เรียกรับด้วยก้อนหินนะให้เป็นความคม เป็นคม

เฮ้ยยังไงครับยังไงยังไงยังนึกไม่ออก

คือไม่มีมีดใช่ไหมคะ ไม่มีมีดเพราะว่าลานนาฬิกามันมีความยืดหยุ่น หน้าตา ค่ะ เราเราใช้อย่างนี้นะ แล้วก็ไปรับ
ให้มันคมคมเพื่อให้มันเฉือนกับตัว
แข็งถูกต้องให้ออกมาเป็นเป็นน้ำแข็งฝอยฝอยฝน
ฝนนั่นแหละ ถูกต้องครับมันสามารถใส่น้ำแข็งแล้วมันได้เสียงไพเราะ
คุณพ่อคิดเอง คุณพ่อคิดเหรอฮะคุณพ่อเนี่ยเนี่ยร้าน
ฬิกาไปสู่เงินล้าน นี่เป็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นมันแยงตาไปหมดแล้วค่ะ อันนี้คือลานนาฬิกา หยิบผิดหยิบ จะรูดแหวนเฮีย

พูดง่ายนะคะจนทำให้มีเชงเซ็มอีในวันนี้ยังไม่หมดค่ะ

ครับผม มาเลย อย่าบอกนะว่าน่าว่าแล้วเชียว พี่ตูนต้องมา

เอาอีกแล้วเอาอะไรมาให้ผมเอาไข่มาให้ทำไมครับเนี่ย
รับไข่ยังไง เออมันเป็นของลับยังไง

พระพุทธโสธร ครับเขาไข่ไปบนสมัยโน้น เมื่อ สามสี่สิบ ปีก่อน แก้บนด้วยไข่ต้ม ครับ ครับ
เคยบนแล้วรู้สึกว่าสำเร็จ หลัง ค่ะ
หลังผมก็ไปเปิดร้านที่ไหนที่ไหนผมก็ขอบน แรกแรกก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดลูก

อิกซาโปะคนจีนเขาชอบเลขมงคล
ตาปดถ้าเป็นคนไทยเราก็ก้าวหน้าก้าวหลัง
คนจีนชอบเบอร์แปด อีกสาปล่อยว่าร่ำรวยตลอดกาล ครับ
เลขมงคลก็เหมือนพ้องพ้องเสียง เสียงเป็นภาษาจีน ครับผมเลย

บน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ลูกทุกปีปัจจุบันนี้
ถวายหลวงพ่อ คือไม่ต้องเอาแบบผมก็ได้มีน้อยทำน้อย มีเยอะ ทำเยอะ ครับ ตามกำลัง

แต่ถ้ามีเยอะทำน้อย ระวังหลวงพ่อจะโกรธนะ

ก็เป็นเรื่องที่ทำให้มีกำลังใจนะ
เก่งอย่างเดียวไม่พอวัตถุดิบดีไม่พอก็ต้องมีแรงบันดาลใจ

ไข่แป๊บนึง เดี๋ยวนั่งนั่งกุมดีๆเดี๋ยวจะตกแตกนะคะ
ไปดูของลับชิ้นที่สี่ของเฮียกันค่ะ

มองอันอื่นก็ยังพอเข้าใจว่าเป็นของขลัง

น้องลิซ่าเป็นของของเครือของขลังของเฮียยังไงครับ

หรือในเฟสครับเขาลง

แล้วก็มีคนดังอีกมากมายใช่ไหม
ไม่ว่าจะ ดารา หรืออะไรคนดัง ใช่ไหม คุณ พ่อนวัน คุณชา คิด แย้มนาม มี เออ เออ โอ้ไปครบไปหมดครับก็หลายคนดาราที่ไม่ได้ เอ่ยนะ ฮะคุณ มี ใครบ้างคะมีคุณ ป้องณ วัฒน์ไหมคะอ๋อค่ะ ครับ เออคุณ ช้างคุณ แผน ไป กันครบเลยเออครับผมเอาจริงๆ คือ คือเราก็ขายดีเพราะไปหมดเลย ค่ะ
มีซุปเปอร์สตาร์ดาราเนี่ยแอบไปทานต้องบอกแบบนี้

ทานโดยที่เฮียเราไม่รู้ เยอะเลย ไม่รู้ เยอะเลย เยอะเลยเพราะเรามารู้อีกทีโอ้โห เสียดาย ดีฮะ นะ ที่บอกว่าผมเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย เสียดาย

ต้องเคยเป็นลูกค้าของเซ็งซีบีอย่างน้อยต้องสักครั้งต้องมี
ครับนะฮะแต่เชื่อว่าไม่ครั้งเดียวหรอก อร่อยติดใจต้องไปซ้ำกันแน่นอน ค่ะ ใช่
ทุกอย่างดูมีเรื่องราวนะครับสตอรี่ที่ทำให้เซ็งซิมอีเนี่ยนะฮะ
เป็นร้านขนมหวานเงินล้านที่ขายดิบขายดีมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะคือทำร้านน้ำแข็งใสทั้งทีใช่ไหมคะเฮีย
เฮียจะไม่ใส่น้ำแข็งโชว์มันก็ไม่ได้นะคะคือการใส่น้ำแข็งกับรถขายน้ำแข็งใสเนี่ย
เราโตมาคู่กันเลยกับคนยุควัยเราใช่ไหมคะ ขอคนแบบกล้ามแน่นๆกล้ามแน่น ครับ
เดี๋ยว คุณชนะคุณพร้อมไหมคะ พร้อมครับ เฮียพร้อมนะคะ พร้อมครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้เฮียกับพี่ป้องแข่งกันแข่งกันใส่น้ำแข็งใสค่ะ โอ้ เดี๋ยว
ช่วงที่แล้วเฮียป้องรับคำท้าจากน้องใบตองในการแข่งใส่น้ำแข็งแบบจำยอม
ซึ่งกติกานั้นพระเอกเบอร์หนึ่งเต้าถึงร้อนของเราจะมีเวลาสี่สิบวินาที
ส่วนเฮียตีตำนานทายาทต้นตำรับขนมหวานเช่งซิมอีจะต่อให้สิบวินาที
โดยใครใส่ได้น้ำหนักมากกว่าจะเป็นผู้ชนะส่วนผู้แพ้จะต้องถูกลงโทษ
เราไปลุ้นพร้อมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เอาเป็นว่าพร้อมนะคะพี่ป้อง
เดี๋ยวก่อนเนี่ยการแข่งขันครั้งนี้คุณลืมอะไรไปอย่าง ครับ
มีระดับล็อกเกอร์ซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศ มายึดโต๊ะให้
เอามีรายการไหนก็ทำกัน ไม่แล้วก็ไม่มีรายการไหนให้พิธีกรด้วย
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามไป เวลาค่ะเวลา เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โห ระวังระวังสู้หน่อยสู้เปลี่ยนเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเออ เยอะเยอะเยอะบ้านอีกเอาเร็ว ทีทีอีกเร่งอีกเร่งมา พี่ตูนนะโอ้โหยึดไม่ได้เลย ห้าวินาทีห้าวินาที สี่สาม เร่งเร่งเร่งเร่งแล้ว
มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เห็นนะครับใช่ไหม

ไหนจะ จะมองไปทางนี้เห็นพี่ตูนยิ้มไหม

แล้วตัวเลขขึ้นแล้วสามสองเก้า
ป้องนะคะทำได้ สามจุดสองเก้า ขีดค่ะ

วินาทีของเฮียตีจะได้หนักเกิน สามจุดสองเก้า ขีดหรือไม่

เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย

โอ้โหลีลาใส่น้ำแข็งไม่เท่าไหร่
แต่ลีลาโยกเอวนี่โดนใจมากเลยนะ

วางไว้ที่ล่วงวันนี้อย่างเยอะ
สี่จุดห้าศูนย์
และแน่นอนภารกิจของเราในวันนี้ผู้ชนะได้แก่เฮียตี
มืออาชีพก็ยังเป็นมืออาชีพ ส่วน

คนแพ้จะต้องโดนทำโทษ
ขออนุญาตนะคะคนแพ้เนี่ยเราจะทาแป้ง

มันออกทางไหนอะคะ เอ้า
โอ้ยไปเดี๋ยวไป ตองอย่างนี้

ด้วย เอา

ใช่ไหมฮะที่อยากจะส่งให้ลูกค้าครับ
ความสุขคือคนลูกค้าที่พาคนที่เรารักมาที่ร้านครับ

แล้วก็ทานอย่างมีความสดชื่นมีความสุขที่คนที่เขารัก
ผมเห็นแล้วผมก็ชื่นใจ
แล้วก็นำความสุขของเรากลับไป
เรียกว่าวันนี้นอกจากจะอิ่มน้ำสำราญ
เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีแล้ว
ยังได้ความสุขสนุกสนานกันไปแบบเต็มกันทั่วหน้าเลยล่ะครับ

เพราะตอนนี้เฮียตีเขามีโปรโมชั่นดี
จากร้านเชงเซียมอีมาฝากคุณผู้ชม
แต่ก่อนอื่นเลยรีบหยิบมือถือขึ้นมา

แล้วเตรียมถ่ายภาพทางหน้าจอของรายการ

มีสิ่งดีโปรโมชั่นดีที่อยากจะมาบอกต่อ

คุณผู้ชมนะฮะที่ถ่ายดูเศรษฐีป้ายแดงอยู่

ถ่ายเข้ามาฮะแล้วมาหาผม
ผมจะแจกรางวัลหนึ่งร้อยสามสิบแปด
เป็นจำนวนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์

ครับโปรโมชั่นหนึ่งฮะฟรีทุกๆคน สำหรับแฟนๆที่ดูราย ค่ะ

ห้าแถมหนึ่ง ห้าแถมหนึ่ง ทุกสาขาของเชงซิมอีครับ ห้าแถมหนึ่ง ค่ะ
สะดวกที่ไหนทานที่นั่น ทุกสาขา ทุกสาขานะครับ ใกล้สาขาไหนไปได้เลยครับ
นี่ก็คือรูปแบบใหม่นะคะของเชงเซมอีที่สามารถซื้อกลับไปหารับประทานที่บ้านกันได้
ในงานพิเศษต่างก็ได้ นะฮะไม่ต้องเหมาร้าน ถ้าอยากจะเออสามสิบถ้วยยี่สิบถ้วย นี่ดีจังเลย ค่ะ ครับ
สามารถเก็บได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ ไม่มีสารกันบูด เพราะว่าของเราเชื่อมถึง ครับ จ้า ครับ
นะฮะอ่ากินกันง่ายง่ายเลยมาง่ายง่ายครับรสชาติเหมือนที่ร้านเลยวันนี้ครับ
สุขสนานครบถ้วนนะฮะเรียกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้รู้จักประวัติของเชงซิมอีนะฮะที่ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าต้องเคยเป็นลูกค้าแน่นอน นะฮะ ถูกต้อง โอ้โหดูสิสนุกไม่สนุกขนาดไหนดูสิครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบ

น้องบีบี้ครับช่วยใส่หนักเลยนะครับคนนี้เขาโอเค
มาอะน้องวีวี่

ยังอีกยังอีก
ยังไม่หยุดอีก เป็นไง เฮ้ย